เฟสนะคะโหทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ย

กำลังฮิตมากนำทีมโดยพี่วูดดี้เนี่ยแหละค่ะนะคะ

มีน้องมะลินะคะแล้วก็มีน้องบีน่านะคะ
นี่ด้านหน้าเลยเห็นไหมเสื้อแดงเสื้อแดง

มะลิเขามากเลยนะเขาไปเรียนโรงเรียนเต้นมา

แม่กิ๊ก นี่ไปออกกำลังกายที่ไหนเนี่ยเต้นท่านี้เนี่ย

แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครแต่สวยขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย

เราพอกพูนไปถึงแปดสิบเราไม่คิดจะลดไง
ต้องแบบผอมมากแต่ให้รู้สึกว่าตัวเองคือกิ๊ก

เราก็แบบอยู่ในแบบอยู่ในภูสาของทุกคน

จะมีแบบว่าผู้จัดหลายท่าน

ยังไม่เข้าเรียนปหนึ่งแต่ตอนนี้เราก็เริ่มรู้สึกว่า
พอมีพอมีบทมาเราก็พยายามอ่านศึกษาว่าเราอยากจะแบบเขาเรียกว่าไงอะเลือกบทที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนพยายามดูอยู่นะคะว่าบทไหนที่มันเหมาะกับเรา แต่ต้องอดใจแป๊บนึง
เล่นแน่นอนค่ะ ดีใจพี่กิ๊กจะมาเล่นแล้ว กลับมาเถอะค่ะพี่กิ๊กวงการ
เปลือกทุเรียนยินดีต้อนรับ โอ้ตาโตๆของ
แกแล้วเสียงวีดนะคะ แต่ว่าออกกำลังกายดีเนาะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ก็เต้นกันได้ค่ะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อนะจ๊ะ